ไหนพูดถึงอนันดาก็พูดต่อเลยแล้วกันคุณผู้ชมค่ะขยายนิดนึงนะคะ
อยู่วงการนี้มา ยี่สิบห้า ปีแล้วงานเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยโอ้โหนับไม่ถ้วนแล้วนะคุณผู้ชม
ถ้าพูดก็พูดไทยรัฐท้อก็เลยถือโอกาสนี้คว้าตัวมานั่งจับเขาคุยกันหน่อยแล้วกันนะฮะ
หนุ่มมากความสามารถคนนี้เปิดใจกันหน่อยค่ะ
กว่าปีที่ผ่านมาอนันดามองวงการบันเทิงเป็นยังไงบ้าง
รวมไปถึงเรื่องราวส่วนตัวนะคะเจ้าตัวบอกเลยว่าเคยสร้างบาดแผลให้กับอดีตคนรัก
เพราะว่าทัศนคติในการมองความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ไปชมตัวอย่างในการเปิดใจครั้งนี้ของอนันดากันหน่อยค่ะ ไม่รู้เลยนะว่าผมทำให้คุณ วงการนี้ ไม่มีความรู้กัน สักแต่จะทำไอ้อะไรมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นความ aggressive
ไม่มีความหมายทำไปทำไมวะ เห็นคนอื่นหลับอยู่กูอยากจะร้องไห้บางทีแบบ มึงทำได้ไงอะ ก่อนหน้าเคยสร้างบาดแผลให้กับใครมามากมายใช่ไหมครับอนันดา ผมไม่รู้เลยนะว่าผมทำให้คุณ
ผมไม่เคยรู้เลยนะว่าคุณคิด เรื่องอนาคตของเราไกลกว่านี้ ผมไม่เคยคิดเลย ผมแค่คิดว่า โลกของเราคือตอนนี้
นี่แค่ตัวอย่างยังดุเดือดขนาดนี้นะคุณผู้ชมนะ

ตัดกันได้นะฮะตรงไปตรงมาหกโมงเย็น

ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของไทยรัฐนะคะ
ถือว่าเป็นพระเอกที่มีคุณภาพมากนะ
คือประสบการณ์สูงนะอยู่วงการนี้มา๒๐กว่าปี

ที่เราไม่รู้อีกเยอะรอฟังจากพี่อนันดานะคะ